ประเทศมาเจ็ดวันแล้วจริงมันก็มีคนที่เข้ามา
แล้วก็ผลเป็นบวกก็มีก็เข้าสู่กระบวนการรักษาไปในส่วนของโควิดสิบเก้า
และยอดของผู้ป่วยโควิดในประเทศไทยก็ยังคงมีอยู่
แต่ว่าแนวโน้มทรงตัวแล้วก็ค่อยลดลงอย่างต่อเนื่อง

มาดูตัวเลขของผู้ป่วยโควิดในประเทศประจำวันกันหน่อย
เจ็ด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ครับ
ติดเชื้อเพิ่มวันนี้ เจ็ดพันเก้าร้อยหกสิบ ราย
หายป่วยเพิ่มไป หกพันเก้า นะครับ
ก็เสียชีวิตยังคงมีอยู่ ห้าสิบสาม รายด้วยกันนะครับ
อันนี้ก็เป็นตัวเลขของผู้ติดเชื้อภายในประเทศ
ถ้าเกิดว่าเราเอารวมแล้วที่หายป่วยไปตั้งแต่หนึ่งเมษายนก็

ตอนนี้ยังมีคนป่วยรักษาอยู่อีกสักประมาณ เก้าหมื่นแปดพัน นะครับ
อันนี้ก็เป็นตัวเลขที่เกิดขึ้นนะฮะสถานการณ์โควิดสิบเก้านะครับ
จากเรื่องของตัวเลขผู้ป่วยที่ยังคงทรงตัวและมีแนวโน้มว่าจะลดลง

แต่ถ้าอยากจะมีความมั่นใจมากขึ้นวัคซีนก็ต้องมา
ยาต้องมีเออใช่ค่ะเอามาพูดถึงเรื่องของยากันหน่อยนะคะ
ล่าสุดบริษัทไฟเซอร์ซึ่งเขาเป็นผู้ผลิตวัคซีน
ที่ได้รับความไว้วางใจค่ะหลายคนมั่นใจอยากจะฉีด
สามารถรักษา ลดการรักษาตัวในโรงพยาบาลของผู้ติดเชื้อโควิด สิบ
และลดการเสียชีวิตในผู้ป่วยที่มีความเสี่ยงสูงได้
นี่เป็นชนิดหนึ่งนะที่ใหม่นะคะแล้วใหม่ก่อนหน้านี้
นี่ก็เป็นชื่อหนึ่งนะคะที่เราได้ยินมากขึ้นนะคะ

เขาบอกว่ายานี้รักษาผู้ป่วยโควิดสิบเก้าได้เช่นเดียวกัน
ข้อมูลนี้พอเรามีมากขึ้นประชาชนเริ่มอยากได้

ได้สั่งการให้กระทรวงสาธารณสุขรีบไปต่อคิวซื้อยาทั้งสองชนิดนี้โดยเร็ว
เพื่อที่จะได้เป็นคิวแรกคาดว่า ยาทั้งสองชนิดนี้จะเข้ามาในช่วงต้นปีหน้า
ต้นปีหน้าต้นปีหน้านะคะ
เขาทดลองกับอาสาสมัคร หนึ่งพันสองร้อยสิบเก้า คนในกลุ่มผู้ป่วยโควิด
ที่มีอาการเล็กน้อยย้ำแบบนี้ก่อนนะอาการเล็กน้อยถึงปานกลาง
พบว่าสามารถลดความเสี่ยงที่จะป่วยหนักขึ้น
ลดความเสี่ยงที่จะเสียชีวิตได้มากถึง
ก็ดิวให้มันเป็นเอกสารเป็นทางการเนอะถ้าเกิดว่าปากเปล่าไป
เขาจะหาว่าเราไม่ได้ดิวแล้วยามันจะไม่ได้ เหมือนตอนวัคซีนที่หลายคนก็รอไม่มาสักที ใช่ใช่
มันมันเป็นความสับสนอยู่นะ เป็นความหวังอะเนาะเป็นความหวังของชาวโลก
แล้วก็ชาวไทยด้วยนะคะสำหรับยาตัวนี้ใน